ส่วนทางด้านแก๊งหนุ่มค่ะที่นำโดยดีเจแมนนะคะ
พร้อมด้วยเพื่อนซีบีมสรรยูหลุยพงพันธ์และไนกี้นิธิดล
ได้นำกล่องป้องกันการฟุ้งกระจายเฟสชิลและหน้ากากอนามัยแบบผ้า
มอบให้กับทีมแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
พร้อมทั้งบอกว่าอยากมีส่วนช่วยเหลือสังคมเล็กน้อย
ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันค่ะ อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ขาดไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับทั่วประเทศซึ่ง เราก็จะค่อยๆช่วยเท่าที่ช่วยได้เราก็อยากจะเป็นตัวอย่าง นะครับให้กับวัยรุ่นหรือเด็กรุ่นใหม่
ให้ให้คิดบวกช่วยเท่าไหร่ช่วยเถอะครับอย่างน้อยยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับผม อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หนุ่มแมนเขาขอเคลียร์

นามสกุลที่ใบเตยจะเปลี่ยนมาใช้มีณอายุทยาต่อท้าย
ก็ถูกติติงนะคะว่าความจริงใช้ไม่ได้นะ
เพราะเป็นนามสกุลของแม่ฝ่ายชายไม่ได้มาจากฝั่งพ่อ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
คือถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดไม่มีอะไรต้องมาเดี๋ยวดูกันต่อไป
ซึ่งมันไม่มีอะไรไม่อยากจะให้โฟกัสตรงนี้

ยุธยา ได้ปกตินะในทะเบียนสมรสอะไรของเรา

ใช่ใช่แล้วอย่าไปโทษพี่ที่อำเภออะไรทั้งนั้นนะครับ
ก็ไม่มีใครรู้อะไรมาก่อน
มันมีทั้งโทษนะครับมีทั้งนามสกุลพระราชทาน
มีทั้งราชสกุลมันเยอะไปหมด

งั้นก็ไปโฟกัสที่ลูกตัวน้อยที่อยู่ในคันดีกว่า
ตอนนี้อายุคันห้าเดือนแล้วนะคะ
ทราบเพศหรือยังไม่แน่ใจนะจ๊ะ